ถ้าหากว่าพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของธุรกิจค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้า
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าธุรกิจของเขานั้นเริ่มต้นมาจากธุรกิจทอผ้าครับ
ถูกต้องแล้วครับ จุดเริ่มต้นจากธุรกิจทอผ้า
จากนั้นก็มีการเรียนรู้แล้วก็ถอดแบบรถยนต์ของยุโรป
จนกระทั่งสามารถผลิตและพัฒนารถยนต์ที่มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์อันโดดเด่น
กลายเป็นรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าในปัจจุบันนี้
ซึ่งถือว่าเป็นค่ายรถยนต์ที่ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของค่ายรถยนต์โตโยต้าพร้อมๆกัน
ผ่านพิพิธภัณฑ์โตโยต้าติดตามจากรายงานโดยคุณกาญจนาปลื้มจิตครับ
ปั่นได้และทอผ้าของโรงงานโตโยดะในอดีต
จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์โตโยต้า

เป็นต้นกำเนิดของกลุ่มบริษัทโตโยต้า
และเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถ
ในการเป็นนักประดิษฐ์ของนายซากิชิโตโยดะ
ผู้ก่อตั้งกลุ่มโตโยต้า
นิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ชนะเลิศการประกวดกิจกรรมลนรงค์ขับขี่ปลอดภัย

มีโอกาสได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งนี้
ที่นี่แสดงวิวัฒนาการของเครื่องทอผ้า
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
จุดเปลี่ยนจากอุตสาหกรรมทอผ้าเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์
เกิดจากการเดินทางไปขายสิทธิบัตรเครื่องทอผ้าเหล่านี้
ซึ่งเขาชื่นชอบและเห็นความสำคัญของรถยนต์
ตัดสินใจซื้อเพื่อมาถอดแบบ
สำหรับรถยนต์คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ต้นแบบนะ
ที่ซื้อมาจากต่างประเทศแล้วก็ค่อยๆมาถอดแบบ
เพื่อที่จะผลิตเป็นรถยนต์
สำหรับที่จะใช้ในเชิงพาณิชย์
แล้วก็ผลิตขายในประเทศญี่ปุ่นค่ะ

ที่ผลิตเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค
ในยุคหลังสิ้นสุดสงคราม
ที่ผลิตขึ้นเป็นรถพลับบิกคาร์
หรือรถยนต์สำหรับคนทั่วไป
ในระดับราคาที่เข้าถึงได้
จากนั้นก็วิวัฒนาการเรื่อยมา
เป็นรถยนต์รุ่นต่างในปัจจุบัน
หนึ่งในเฟืองจักรสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ระดับโลก

สำหรับนักศึกษาไทยค่ะ
น้องเนี่ยได้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัว
การเราจะพัฒนาต่อยอดยังไงบ้างในโครงการ
ได้เรียนรู้ได้เห็นสภาพความเป็นจริง
ได้เรียนรู้จากประสบการณ์อะไรต่างๆพวกนี้ที่
ที่จะไปถ่ายทอดกับรุ่นน้องต่อไปได้

เราพยายามที่ให้รุ่นน้องปีสี่ถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องปีสาม
ว่าประสบการณ์ต่างๆนะครับเราจะเรียนรู้ร่วมกันไปด้วย
ปัจจุบันบริษัทผลิตสิ่งทอยังเป็นส่วนหนึ่ง

และเบาะส่วนใหญ่ก็ต้องห่อหุ้มด้วยผ้านั่นเองค่ะ
นี่จึงถือเป็นอีกหนึ่งความชาญฉลาด

ที่ไม่ละทิ้งอุตสาหกรรมดั้งเดิม
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน